พี่นางสิริพรค่ะคุณผู้ชมค่ะเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะที่ก็ค่อนข้างจะเชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องขององค์พญานาค

ที่วัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอยอำเภอพิบูลรักจังหวัดอุดรธานีหรือที่เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือวัดป่าสิริพรเนี่ยนะคะ
ประชาชนจำนวนมากเลยทั้งในอุดรธานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเดินทางไปแสวงบุญแสวงโชคแล้วก็ร่วมทำบุญวันออกพรรษา
แน่นอนค่ะพี่นางสิริพรอำไพพงศ์ลูกทุ่งหมอลำชื่อดังก็กลับไปที่บ้านเกิดเพื่อไปทำบุญที่วัดเหมือนกัน
พี่นางเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าพี่นางเนี่ยเชื่อแล้วก็ศรัทธามากเรื่องพญานาคเพราะว่าความศรัทธานั้นเกิดจากปาฏิหาริย์ที่เกิดกับตัวพี่นางเองแล้วก็ญาติพี่น้อง
พี่นางบอกว่าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเสียงหายคุณก็รู้คนเป็นนักร้องเสียงหายเนี่ยมันชีวิตเลยนะ
พี่นางไปขอหลวงปู่ศรีสุโธก็หายค่ะเสียงกลับมาเป็นปกติ
หลานพี่นางบาดเจ็บจากอุบัติเหตุสมองกระทบกระเทือนก็ไม่ต้องผ่าตัดฟื้นขึ้นมารักษาจนปกติบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดนี้ด้วย

คนเราถ้าไม่ได้เจอหรือว่าเจอกับตัวเอง จะไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร บางคนก็บอกว่างมงาย
แต่สำหรับพี่นางพี่นางนับถือเอาเป็นว่าเกินร้อย

หนึ่งได้ความสบายใจ

จะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักอย่างหนึ่ง
พี่นางไม่ได้นับถือแค่ปู่ศรีสุโธ
นาคราชที่พี่นางไม่รู้ ไม่เคยเห็นองค์ไม่เคยเห็นตัวเองแต่รูปเหมือนที่เราปั้นที่เราสร้าง
หรืออยู่ตามวัดวาอารามต่าง

นางบอกว่าด้วยความศรัทธาที่มีต่อพุทธศาสนาเนี่ยนะคะ
พอพี่นางมาสร้างวัดป่าสว่างธรรมก็มีการตั้งจิตอธิษฐาน

ตั้งจิตอธิษฐานขออะไรจากพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมาก็ได้ดังใจหวังค่ะ
คุณก็รู้ว่าพี่นางถูกหวยเกือบทุกงวดใช่ไหม

พี่นางบอกว่าถูกลอตเตอรี่มามากกว่าสองร้อยงวด
รางวัลที่สองถึงรางวัลที่ห้าก็เคยถูกมาแล้วอะ
คุณอรัชพรแต่ว่ามีพระที่พี่นางนับถือเนี่ย
บอกกับพี่นางไงบอกว่าพี่นางจะถูกลอตเตอรี่เนี่ยห้าร้อยงวด
นะเนี่ยบอกมาแบบนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชาวบ้าน
เหมือนกับก็แห่ซื้อตามพี่นางกันหมดเลยค่ะ
แล้วพี่นางบอกว่าคนที่มาวัดมาทำบุญเนี่ย
อธิษฐานขอปู่คือบอกชื่อนามสกุลแล้วก็เสี่ยงเซียมซี
ทีนี้พอได้ตัวเลขมาก็มาซื้อเหมือนกันนี่ไงพี่นางไง
พี่นางก็เสี่ยงเซียมซีแล้วก็ได้เลขมาเหมือนกันเนี่ย ใช่
คุณทัศนัยบอกว่าได้เลขเก้าสามครั้ง
แต่พี่นางเสียออกมาได้เลขสี่กับเลขเจ็ดนะคะ
แล้วแต่พี่นางบอกว่าเดี๋ยวรอเอาเลขนี้แหละ
เสี่ยงโชคดูก็แล้วกันเพราะตรงนั้นก็มีแผงขายลอตเตอรี่อยู่แล้ว
ซึ่งนางนงนิดอำเคนวัยหกสิบเอ็ดปีเจ้าของแผงลอตเตอรี่ก็บอกว่าอุ้ย
เนี่ยขนาดลูกค้าที่มาอุดหนุนยังไม่ได้มีใครถามเลยนะว่า
พี่นางเลขไหนดีแต่วันนี้วันที่สิบสี่พี่นางจะรำถวายปู่
ก็เลยคิดว่าสงสัยเลขสิบสี่ก็น่าจะมาเหมือนกัน
ขณะเดียวกันนอกจากพี่นางแล้วนะคะยังมีอีกหนึ่งคนก็คือเจ๊หนึ่งบางปู
อธิษฐานขออะไรจากพ่อปู่ศรีสุโธก็ได้เหมือนกันนะ
สินค้าออนไลน์เนี่ยขายทะลุเป้ามากเลย
ก็มีการถวายเงินสร้างองค์พญานาคหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทด้วยอีกคนหนึ่งนะคะ ค่ะ
แล้วก็นี่ของพี่นางนะพี่นางเขาบอกว่ามีพระที่รู้จักก็เหมือนกัน
ก็มาทักอีกบอกว่าพี่นางเนี่ยจะกลับมาดังอีกรอบที่
พี่นางก็บอกว่าไม่เชื่ออายุก็เยอะแล้ว
ตอนนี้เพิ่งได้คำตอบว่าอ๋อดังที่ว่าคือดังทางธรรม
ดังทำทางบุญแบบนี้แล้วมีชาวบ้านมาร่วมทำบุญกับพี่นางเยอะเลยนะคะ